จากที่นครพนมเราพาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานี
บ้านของสอสองของผมนะฮะพบถ้ำวังพญานาคที่จังหวัดแห่งนี้นะครับ
ที่ถูกหินถล่มทับปากถ้ำมานานหลายสิบปี
ซึ่งถ้ำนี้อยู่ใกล้กับวัดถ้ำผาพญานาคนะครับ
ส่วนรอบบริเวณเป็นป่าแล้วก็ลำทานแล้วก็มีความสวยงามอย่างยิ่ง
กลางลำห้วยเขามีสวนหย่อมที่เกิดบนลานหินตามธรรมชาติ
นี่คือความมหัศจรรย์ของบ้านเกิดของคุณสุภัสรา นะฮะ ค่ะ
โดยหลวงปู่เพิ่มพันธ์อานันโทเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาพญานาคราช
ห้วยหมากตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
พาผู้สื่อข่าวอย่างเรานี่แหละครับไปดูถ้ำวังพญานาค
อยู่บริเวณริมลำห้วยหมากตรงข้ามกับวัด
โดยหลวงปู่เพิ่มพันธ์บอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยเล่าต่อกันมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นนะคุณ
บอกว่าบริเวณลำห้วยหมากนี้มีพญานาคขึ้นมาเล่นน้ำ
แล้วก็มีถ้ำของพญานาคอยู่ใต้แผ่นหิน
ลักษณะคล้ายรูยาวทอดไปไกลแสนไกลนะครับ
เมื่อถึงฤดูฝนจะพบว่ารูที่เห็นบริเวณนั้นมีน้ำไหลเข้าไป
และน้ำจะไหลย้อนขึ้นไปยังลำห้วยตอนบนอีกฝั่งหนึ่งของลำห้วยหมากนะคุณ

เป็นน้ำที่ไหลย้อนขึ้นไปหาต้นน้ำและลำห้วยหมากที่อยู่ตรงนี้ไม่เคย
ง แล้วก็จะมีน้ำตลอดปี อีกทั้งยังมีปลาจากแม่น้ำโขงเนี่ยคุณว่ายขึ้นมาขยายพันธุ์บริเวณนี้อีกด้วยนี่นะฮะหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ทางบริเวณที่ปลาอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเรียกว่าวังคือเป็นถ้ำที่อยู่ใต้น้ำ
มีความลึกและมีความและมีปลาจำนวนมากเลยนะครับคุณ
โดยขณะที่บริเวณรอบริมห้วยหมากอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลาย
อย่างที่คุณเห็นนะมีทั้งขึ้นอยู่กลางแผ่นหินบ้าง

ลักษณะคล้ายกับการจัดสวนสลับกับก้อนหินที่มีรูปร่างคล้ายสัตว
นอกจากนี้ยังมีพุ่มไม้เกิดขึ้นแซมด้วยนะครับ
ทำให้ลำห้วยแห่งนี้มีความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ
ประทับใจสำหรับผู้ที่มาได้พบเห็นนะครับ
แล้วก็กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
แล้วก็ปีนี้ก็นี่แหละฮะตรงกับเรื่องความเชื่อเรื่องของวันออกพรรษา
ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม
ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปีนั่นเอง
ก็จะมีเรื่องราวของพญานาคให้เราได้ติดตามในช่วงวันออกพรรษาแบบนี้นะครับ
เรื่องของพญานาคก็ถือว่าเป็นความเชื่อ
ของชาวจังหวัดที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขง
อุบลราชธานีนครพนมหนองคายมีความเชื่อเหล่านี้นะคะ

ตุลาคมนี้วันออกพรรษานะครับ ค่ะ